อย่างที่ผมได้บอกคุณผู้ชมไปว่า
เช้าวันนี้ผมมีเรื่องราว ห้า ความรู้ ห้า อย่าง

จะทำให้ชีวิตของเรานั้นรุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้น
เรื่องของความมั่นคงทั้งเรื่องของการเงินแล้วก็ชีวิตนั่นเองนะครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันกับคุณภาววิกลิ่นประทุมครับ
จากหลักทรัพย์บัวหลวงวันนี้มาอยู่กับผมแล้วนะครับคุณภาววิทย์สวัสดีครับ

อะไรครับไอ้เรื่องห้ามเรื่องที่ต้องรู้ต้องรุ่งแบบนี้ฮะ ใช่ครับ คือสิ่งที่เราต้องโฟกัสในยุคนี้ ถูกไหมเพราะความรู้ผมว่ามัน
มันเป็นสิ่งที่เราต้องพัฒนา นะครับซึ่งมีอยู่ ห้า เรื่อง นะครับ เรื่องที่ หนึ่ง เลยเนี่ย อันนี้สำคัญนะครับ เป็นเรื่องของการใช้เงินอืม ครับ อืม

คือเราเราสอน

แต่ปัญหาคือเราเราไม่ได้ถูกสอนเรื่องการใช้เงิน
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เศรษฐีจะสอนลูก

ราคามันเพิ่มขึ้นในอนาคตหรือไม่เพิ่ม
หมายถึงว่ามันมีมูลค่าในอนาคตหรือเปล่า
ใช่ เพราะสังเกตไหมเศรษฐี เนี่ย อ๋อ
เขาจะสอนลูกเรื่องการใช้เงินก่อน

เพราะว่าเฮ้ยตั้งแต่เด็กเนี่ยเรา

แต่ลองสังเกตว่าสิ่งไหนที่ซื้อแล้ว

แล้วตรงนี้ถ้าเราถ้าเราพัฒนาความรู้ตรงนี้
เราจะพูดง่ายรวยขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ ครับ เพราะชีวิตเราใช้เงินตลอดถูกไหม

หาร้อยหนึ่งก็ใช้ เก้าสิบ ถูกไหม

เพราะถ้าเป็นถ้าคนรวยสังเกตไหม
พอเขาซื้อของเขาทำอะไรเนี่ยเขา

เพราะว่ามันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนี่ควร

หลายคนวันนี้ บอกอาชีพมันไม่มั่นคง

แล้วถามว่าเฮ้ยเราอยากได้รายได้ที่มั่นคงเนี่ย

คือเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถทำเงินได้

อยากได้เงินไหลมาโดยที่เราไม่ต้องทำงาน

แต่หุ้นนี่สมมุติซื้อบริษัทใหญ่เนี่ย

นะครับคือเขาก็ต้องปันเราพอเขาโตขึ้นเขาก็ต้องปันเพิ่มขึ้น

แล้วเราก็ได้เงินเพิ่มขึ้น เราได้เงินเพิ่มขึ้น

หลายคนนึกว่าพัฒนาความรู้เรื่องการเล่นหุ้นซื้อมาขายไป

ใช่ต้องพัฒนาตรงนี้ให้ให้เราให้เราเก่งขึ้นเรื่อยๆ

ยุคนี้สำคัญเพราะเวลาเรามีน้อย

ก็ลองดูว่าคนที่เราใช้เวลาด้วยมากที่สุด

ใช่ คือ มันอยู่ที่เรา spend เวลาไง อา ครับ

เพราะเพื่อนนี่เป็นสิ่งที่เราให้เวลามากที่สุด

เลือกให้ดีนะครับ คือเลือกเพื่อนที่เขาจะพาเราไปรวยด้วยอะ
ใช่ไหม ใช่ใช่พาเราไปขึ้นน่ะไม่พาเราลง ถูกไหมนะครับอันเรื่อง เออ

ผมว่าสำคัญคือความรู้ในเรื่องของ

ใช่ครับ มันไม่ว่าจะเป็นการค้าขายการทำงาน

ผมว่าส่วนใหญ่เนี่ย ยังใช้สิ่งนี้แล้วเสียเงิน
อืม เพราะเดี๋ยวนี้เราเราสังเกตนะ มีคนสองประเภท ครับ
ใช้มือถือแล้วเสียเงิน กับอีกอีกคนหนึ่งใช้แล้วได้เงิน ครับ อ๋อเสียเงินคือใช้ซื้อของ
อนไลน์เหรอฮะ อ๋อครับ อืม คือใช้ทุกอย่างอะ เอาง่ายๆทุกคนโฟกัสอยู่บนมือถือใช่ไหมเราหันหน้าไปทางไหน จะขึ้นรถเดินทางทุกคนก้มอยู่มือถือหมด ถามว่า คุณโฟกัสไปในสิ่งเนี้ย ลองลองถามตัวเองว่าคุณได้เงินจากสิ่งนี้หรือคุณเสียเงิน อืม

ก้มดูมือถือคุณได้เงินกลับมาหรือเปล่า เออ ครับใช่ เพราะมีคนได้เงินเยอะแยะไง คือช่วงนี้
คนสร้างตัวจากมือถือเต็มไปหมดฮะ

หรือว่าใครก็คือนักธุรกิจเขาทำเงินบนนี้ไง
เราต้องสำรวจว่าเฮ้ยเรามีความรู้ในเรื่องของการหาเงินบนมือถือยัง

เพราะยุคนี้ผมว่ายุคนี้จนยุคต่อไปเรื่อยเนี่ย
มือถือมันมันกินเราหมดแล้วอะ
เราต้องลองหาวิธีการเนี่ยที่ลองสังเกตว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้ได้เงินในตรงนี้

พอทุกคนตื่นมาก็ก้มดูมือถือ

แต่ว่าไม่ได้เงินจากมือถือกลับมา
เสียตังค์เสียตังค์ด้วยบางทีไปซื้อคงซื้อของซื้อแอปอะไรต่างใช่ไหมฮะ
เพราะมือถือนี้สร้างมันปั้นตัวเองได้เลยนะ ใช่ครับ
ปั้นรายได้สร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะครับเราต้อง
เราต้องโฟกัสในเรื่องความรู้ตรงนี้นะ ครับ
ครับอ่าข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นความรู้ในเรื่องของการเข้าใจตัวเอง อืม

เรียกว่าแต่ก่อนไม่เรียกอาชีพ อืม
เขาขายตะกีล่าให้บริษัทเหล้าอะ

พัน ล้าน เริ่มจากเล่น ๆ

เขาคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยน่าจะทำเตกิล่าที่แบบ

แล้วก็ทำขึ้นมาปั้นมาสี่ปี

คือเอาที่เราชอบสไตล์ของเราสิ่ง
ชอบทานชอบทำชอบเล่นไปต่อยอดอย่างนี้หรอฮะ

หรืออาชีพต่างที่จะทำเงินนะ

เออ มันไม่ใช่ยุคของการไปหางานละ

อันนี้เรียนเก่งแล้วไปหางาน

คือมันมันไปอยู่ในสิ่งที่มันมีอยู่แล้วไง
เราไม่รวยเราไปแล้วเราเป็นลูกจ้าง

คือยุคนี้เป็นยุคของการที่บอกอะ

พอสร้างตัวเองขึ้นมาได้แล้วถามว่าเราต่อยอด
จากตรงนั้นเนี่ยเราทำเป็นหรือเปล่า

อย่างดูแลสุขภาพ

หรือว่าอาชีพเกี่ยวกับท่องเที่ยวมันก็เป็นอาชีพได้คือ
คือกลายเป็นว่าเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับความสนใจเนี่ยมันทำให้เราพัฒนามากขึ้น อ่า ครับ ฮะทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดมา ห้า ความรู้ มันจะนำไปสู่รุ่งเรืองได้ยังไง มันจะทำให้เรามั่นคงได้ยังไงคุณแพน
สุด คือเรื่องเรื่องของไม่ว่าจะยุคนี้พี่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเร็ว นะครับดังนั้นเราต้องหาความรู้เรื่องของการลงทุน นะซึ่งเดี๋ยว อ่า ครับ ครับ

เอาไปต่อยอดกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไป

แต่ว่าห้าความรู้นี้คือพื้นฐานของคนที่จะรุ่งเรือง
มั่นคงมั่งคั่งได้แน่นอน

คือคืออย่างอย่างที่บอกอะนะครับอย่าง

ถูกไหม เออ แต่ต้องทำให้สุดนะ อืม

สังเกตไหมงานอดิเรกส่วนใหญ่เสียตังค์ ครับ
แต่ถ้าเกิดทำงานอดิเรกแบบจริงจังโคตร

เจ๋งมากเนี่ยมันจะได้ตังค์ ให้มันสุดให้เราเป็นหัวเลยคือแบบเป็นเบอร์หนึ่งไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อืม ครับ ครับ ใช่ เล่นกอล์ฟเป็นอาชีพถูกไหม ถ้าถ้าทำเฉยๆเสียตังค์
คุณเซียนจนขึ้นแบบทำอะไรเป็นอาชีพได้เลย นะครับยุคนี้มันต้องพัฒนาตรงนี้ แล้วก็พูดง่ายๆเราพอเราพอเราพัฒนาตรงนี้เราเป็นสุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวเงินมันมาเองเพราะ หลายคนอืม ครับ ใช่ครับ
คนถามว่าเฮ้ยทำแบบนี้เงินเงินมันมาจากไหน แต่มันมันมาเองสังเกตไหม เออพอคุณอยู่ใน อ่าคุณเล่นเกมเก่งๆ ยุคนี้ก็เป็นเกมเมอร์ได้ ตังค์ด้วย สมัยก่อน ติดเกมบอกโหพ่อแม่เสียใจติดเกมดิดีไม่ใช่ นี่ติดเกมนี่กลายเป็นเอ่อเขาเรียกสปอร์ตระดับโลกถูกปะ ครับ อืม ครับถูกต้อง ใช่ครับ
หลักสูตรเปิดสอนด้วย ใช่ ทำเงินได้ด้วย เออ อ่า แล้วมันต่อยอดได้เยอะไง เปิดเปิดร้านเกมก็ได้ทำอะไรก็คือพูดง่ายๆว่ามัน
มันต่อยอดเป็นอาชีพดังนั้นยุคนี้เราเราต้องมองหาในในสิ่งนี้
ครับโอเคครับนี่คือ ห้า ความรู้ที่คุณผู้ชมต้องสำรวจว่าคุณผู้ชมมีหรือเปล่า
แล้วมีแล้วคุณผู้ชมเอาไปทำให้ตัวเองนั้นรุ่งได้อย่างไร
แต่ว่าวันนี้เอามาฝากแค่ห้าเรื่องนี้ก่อนเป็นการเรียกน้ำย่อยสำรวจตัวเองก่อนนะครับ
ขอบคุณคุณภาววิกลิ่นประทุมครับผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงที่มาให้ข้อมูลในเช้าวันนี้นะครับ